มาแล้วจริงค่ะแสดงความยินดีกับคุณแม่ว่าที่คุณแม่ป้ายแดงด้วยนะคะ
คุณเจนนี่อลภาษณป้อมเพชรนั่นเองนะคะ

เพราะว่าหลังจากที่เธอเนี่ยโพสต์ว่าเธอเนี่ยตั้งท้องได้ประมาณสามเดือนตามเคล็ดนะ
และคนในวงการบันเทิงอีกคนนึงที่รีบเข้าไปแสดงความยินดีเลยก็คือนี่ค่ะ
คุณจ๋ายศินีผู้จัดละครคนเก่งนะคะพี่จ๋าบอกว่าดีใจกับทั้งคู่มาก
เพราะว่าต่างคนเนี่ยเขาเฝ้ารอวันนี้มานานมากแล้วจ้า
ดีใจมากเนี่ยเพิ่งเห็นตอนแต่งหน้าขึ้นมาดีใจกับเจนนี่ด้วยนะคะ
มิกกี้ด้วยแล้วก็พี่รู้สึกพี่รู้ว่าเป็นสิ่งที่เขาเฝ้ารอจริง
แล้วก็ดีใจที่วันนี้เจนนี่จะมีชีวิตครอบครัวที่สมบูรณ

ก็ขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่คุณลูก
ไม่รู้เลยก็มันมีข่าวใช่ไหม
ก่อนหน้านี้มีข่าวมาช่วงนึงพี่ก็แบบเอ๊ะว่าจะถาม

แต่ก็คิดว่าเดี๋ยวถ้าถึงเวลาเจนนี่เขาไม่ปิดอยู่แล้ว

มีเตรียมรับซื้อของขวัญรับขวัญหลานไหมคะ
นี่ต้องคิดเลยเนี่ยต้องคิดเลย

ตอนนี้ใครจะแต่งพี่แตะเบรกเลยนะหยุดก่อนหยุด
หยุดก่อนนะจ๊ะส่วนข่าวดีเรื่องเบบีของตัวเองนะคะ
กับสามีนักธุรกิจหนุ่มเนี่ยค่ะพี่เปิ้ลนัทบูลเนี่ยนะ
พี่จ๋าบอกว่าน่าจะต้องพับโปรเจกต์นะ

ก็คือสองคนนี้เขาอยากใช้ชีวิตแบบสองคนตายายมากกว่า เราถามตัวเองกันตลอดว่าปีนี้อยากมีไหมเริ่มมีความรู้สึกอยากมี
แล้วพี่จ๋านะคะก็ทิ้งท้ายเคลียร์ประเด็นเข้าไปคอมเมนต์

หลังจากที่พี่กะละแมเนี่ยเขาโพสต์ภาพนี้
ก็คือเป็นภาพคู่กับชายหนุ่มปริศนาชาวเน็ตก็เลยมโนกันไปว่าโอ๊ยคนนี้หรือเปล่าเป็น
ที่จะมาดูแลหัวใจพิธีกรคนเก่งคนนี้พี่จ๋าบอกว่าไม่ใช่อย่างที่ทุกคนคิดคือเขาเนี่ยเป็นแค่เพื่อนร่วมทริปกันเท่านั้นเอง
ก็ออกมาชี้แจงแล้วนะคะว่าเขาเป็นเพื่อนร่วมทริปกันเวลาไปต่าง
ประเทศอะไรแบบนี้แต่ว่าแบบเพราะว่าพี่จ๋าเขาไปแซวไงชาวเน็ตก็เลยแบบว่าโอ๊ยจริงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่แซวกันขำๆเนาะ ประเด็นนี้จบไป